เผชิญหน้ามันเข้าไปขโมยของแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือทิ้งกับข้าวไว้เต็มไว้ให้ดูต่างหน้าด้วย

สีส้มที่บอกว่าเป็นคุณครู อันนี้คือดูในมือถืออยู่เลยใช่ไหม
ใช่ดูมือถือเห็นปุ๊บแต่ตัวเองไม่ได้อยู่บ้านนะ
แต่ตัวเองรีบตรงกลับมาที่บ้านเพราะรู้แล้วว่ามีคนเข้าบ้าน
ก็เลยพอกลับมาเสร็จแต่มือถือที่โทรศัพท์เนี่ยคือโทรแจ้งตำรวจ
แล้วก็คุยกับตำรวจแต่คนร้ายเดินออกมาเผชิญหน้ากัน
เจ้าตัวก็เลยชี้บอกเฮ้ยหยุดหยุด

ใช่แล้วก็เดินจากไปแบบดื้อ
เนียนตัวเจ้าของบ้านก็ยังงงอยู่นะคะ
แต่ว่าคุณเขาก็ไม่กล้าเข้าปะทะเพราะอะไรรู้ไหม

นี่แหละค่ะคือพี่เจ้าของบ้านรายนี้เสื้อส้มเนี่ยนะคะ
คือคุณธนสารค่ะอายุสามสิบสามปี
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็เผชิญหน้ากับคนร้าย
เขาบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสักประมาณน่าจะสามสิบปีนี่แหละค่ะ
ใส่เสื้อคลุมเกงยีนสะพายเป้สีดำเห็นไหม
พอเผชิญหน้ากันเสร็จแหมบอกให้หยุดก็ไม่หยุดอีก
เจ้าตัวเล่าแบบนี้นะพี่เจ้าของบ้านบอกว่า
ครูธนสารบอกเป็นผมมาเป็นครูอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่จากบ้านไปประมาณแค่กิโลเดียวเอง
มันก็เลยไม่แปลกที่ทำไมเจ้าตัวกลับมาทัน
ตอนเช้าผมก็ออกไปทำงานตามปกติเลย
ช่วงเที่ยงอย่างที่บอกว่ามันมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามือถือ

ผมก็เลยรีบเปิดดูเอ้ามันมีคนปีนรั้วเข้าบ้านไปแล้ว
แล้วเดินไปเปิดประตูห้องครัวเข้าหลังบ้าน
ตัดสินใจรีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้าน
จังหวะนั้นผมก็โทรแจ้งตำรวจไปด้วย
เผชิญหน้ากับคนร้ายคนนี้
แต่อย่างที่บอกแหละผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งไปปะทะเขาหรอกนะ

แต่แปลกว่าคนร้ายยกมือไหว้อีกต่างหากด้วยนะ
แล้วก็เดินจากไปพร้อมกับบอกผมไม่ได้เอาอะไรไป
แล้วไปดูที่บ้านเอาที่บ้าน
ครูครูธนสารมีอะไรหายไปบ้างหรือเปล่า
แน่ใจหรือว่าเป็นของคนร้ายหรือเปล่านะครับ

อยากฝากบอกคนร้ายว่าให้รีบกลับมาเอาด้วยนะครับ

อ๋อกลัวจะหิวข้าวตายซะก่อน
คือที่พี่ธนสารพูดถึงเรื่องนี้มันเป็นเพราะว่า
มันมีถุงกับข้าวที่เขาไปเจออยู่
ซึ่งมันมีถุงกับข้าวที่ไม่ใช่ของเขาเอง

ก็คงจะเป็นของโจรเมื่อกี้หรือเปล่า

เลยอยากฝากบอกคนร้ายนั่นแหละกลับมาเอาเถอะ

ทีนี้ครูก็ยังบอกต่อเดี๋ยวจะเอาหลักฐาน

ให้ตำรวจดูแล้วนะคะที่สพเมืองอุดรธานี
ก็อยากจะฝากถึงแหละว่าเออให้เจ้าของบ้านแต่ละหลัง